ส่วนซาร่านุสราต้อมคำพร้อมด้วยบุษรันอึ้งบำรุงพันธ์น้องครีมนะครับ
นำนักกีฬาสาวไทยทั้งอดีตและก็ปัจจุบันเนี่ยแสดงพลังสตรี
แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจเนื่องในวันสตรีสากลนะครับ
โดยดรสุวรรณาศิลปะอาชาซึ่งเป็นกรรมธิการสหพันธ์สเก็ตน้ำแข็งนานาชาติ
แล้วก็รองประธานคณะอนุกรรมการฝ่ายสตรีกับกีฬา ในคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับ

ซึ่งนุสราเนี่ยก็เป็นอดีตมือเซ็ตของวอเล็กบอลหญิงทีมชาตินะครับ
ก็ออกมาให้กำลังใจรุ่นน้องให้ผ่านศึกหนักในปีนี้ไปให้ได้
แล้วก็แนะนำนะครับให้บริหารนักกีฬาให้เหมาะสม
เพื่อที่จะสามารถบรรลุเป้าหมายตั้งไว้ในทุกรายการครับ
เราเชื่อว่าน้องเนี่ยต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมเป็นอย่างมาก
แล้วเราก็คิดว่าอย่างน้องหลายคนที่ไปเล่นอาชีพมา
ก็มีประสบการณ์ค่อนข้างที่จะแน่นมากพอ
ขึ้นอยู่กับว่าเขาวางเป้าหมายของเขาว่ายังไง
ว่าจะเอาตั้งแต่รายการแรกไหม

แต่เราเชื่อว่าทุกคนถ้าเขาเชื่อว่าเขาทำได้

ส่วนสหพันธ์วอเล็กบอลนานาชาตินะครับประกาศเจ้าภาพจัดการแข่งขันโอลิมปิก
ในรอบคัดเลือกประเภททีมหญิงแล้วก็ทีมชายออกมา
ทีมชาติไทยเนี่ยไม่ได้ร่วมในการคัดเลือกนะครับ
ประเภททีมหญิงครับที่จะจัดก็มีจีนมีญี่ปุ่นแล้วก็โปแลนด์นะครับ สิบหกถึงยี่สิบ

การจับสลากแบ่งสายจะมีขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมเวลา หนึ่งทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะครับ
ส่วนสนุกเกอร์ปฐุมธานีหกแดงชิงแชมป์โลก
นัดสุดท้ายมีบิ๊กแมชครับในสายตาคนไทยนะครับ
ตองซิชอยครับอดีตมือสามของโลกนะครับ
แรงกิ้งอาจจะไม่ใช่แต่ว่าอยู่ในใจของคนทั่วโลกแหละครับ
แต่ก็ยังดีพอที่ต่องจะเข้ารอบสิบหกคนสุดท้ายนะครับ
ก็จะแข่งขันเป็นคู่สุดท้ายของรอบเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ